สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินีนัทชาค่ะคุณ
ผู้ชมหลายคนบ่นมานะคะว่าอากาศร้อนเหลือเกิน
มองไปบนฟ้าก็มีเมฆครึ้มกันล่าสุดประเทศไทยของเราจะมีฝนเข้ามาตกกันแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนอย่าลืมพกร่มค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้
ยังสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบหก องศา
ภาคกลางและภาคตะวันออกเช้ามีหมอกค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่า
พื้นที่ใดไม่มีฝนนะคะอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ

ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งค่ะ
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาค

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

กลางวันอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและฟ้าผ่าค่ะ We are approaching another cloudy and stormy weekend. Rain is forecast in the afternoon. Central and eastern.